ผลการแข่งขันฟุตบอลทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ
พอมีสามแต้มเราก็มีรอยยิ้มนะครับ
ซึ่งแน่นอนก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะอึดอัดเลย

มันก็ปลดล็อกก็ทำให้ช่วงครึ่งหลังก็เล่นเป็นตัวเองมากขึ้น
แล้วก็เดินหน้าถล่มชนะสิงคโปร์ที่ดูแล้วเนี่ยเรี่ยวแรงก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ
แต้มแรกตรงนี้พร้อมกับประตูที่ยิงขาดลอยก็ทำให้ทีมไทยนะครับ
ขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวก่อนนะครับ
ก็เตะมากกว่าคนอื่นจริงแต่ประตูได้เสียเนี่ยดีกว่านะครับ
ย้อนไปดูผลงานกันหน่อยครับในช่วงหนึ่งทุ่มเมื่อวานนะครับ
ทีมไทยเล่นเกมที่สองนี่คือจุดเปลี่ยนของเกมเหมือนกันแหละครับ
อดีตเคยรับใช้สิงคโปร์ชุดเยาวชนด้วยนะครับ
เรียกจุดโทษให้ทีมไทยแล้วก็ยิงเข้าไป
แต่ในช่วงครึ่งหลังครับวีรเทพยิงติดเซฟตรงนี้
วรชิตครับ เล่นจังหวะแรกมาซะเลยยัดเข้าไป
ก็กลายเป็นว่าสกัดบอลพลาดเข้าประตูตัวเองครับ
ผู้เล่นของสิงคโปร์ นาทีสี่สิบแปดนะครับหนี สอง
พอได้เร็วก็ไหลเลยครับนาทีห้าสิบเอ็ด สามศูนย์นะครับ
จากการตวัดยิงของเอกฤทธิ์ปัญญา แล้วก็มาได้อีกลูกนะครับเจ้าบุ๊ก
เป็นเกมที่ดีของเขาเลยครับนาทีหกสิบหกนำ สี่ศูนย์
ท้ายเกมนาทีแปดสิบเอ็ดจังหวะนี้จบสวยนะครับ
จากกรวิทยาศาตัวสำรอง ทั้งหมด สิบสี่ พาร์ทนะครับ
จ่ายบอลกันสิบสี่ครั้งแล้วก็ ไม่เสียบอลให้กับทางสิงคโปร์เลยนะครับ
ศูนย์ สามแต้มของทีมไทย ส่วนอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ
ที่เตะก่อนกัมพูชาเจอกับสปลาวที่น่าสนใจคือเป็นเกมที่สนุกเลยนะครับ
แล้วเคสเกฮอนดาอดีตดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ
มาทำกัมพูชาเล่นยอดเยี่ยมเลยนะครับ มีบอลที่หลากหลายนะครับ
อนันตซานะครับผู้เล่นของทางสปลาวเนี่ย
ประตูตัวเอง จากนั้นนำห่าง สามศูนย์ ด้วยนะครับนาที หกสิบสาม จากทางกิรินานะครับ นาที หกสิบเจ็ด ลาวก็ไล่มาจากทางภูเวียงภูมิสวัสดิ์นะครับ ก่อนที่นาที เจ็ดสิบ ไปท้ายได้นะครับ
กัมพูชาจากทางอิมโซมูลนะครับจบเกม
กัมพูชาถล่มลาวไป สี่หนึ่ง นะครับมีสามแต้มเท่าไทย
แต่ว่าลูกเสียเป็นรองก็อยู่ที่สองส่วนไทยก็รั้งจ่าฝูงนะครับโดยไทย
กัมพูชาเนี่ยวันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่
ค่อนข้างสนุกและตื่นเต้นแน่นอนนะครับสำหรับการลุ้นในการ
ที่จะเก็บสามแต้มทีมไทยที่เจอทางกัมพูชาสิบสี่พฤษภาคมนี้นะครับ